สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับนะคะทุกคนสู่รายการ
นะคะทุกคนสู่รายการจัด จ้าน ย่าน วิภาจัด จ้าน ย่าน วิภา
ว้าว สามารถมาพบกับพวกเราทั้ง สาม คนได้นะคะ ทุกวันอาทิตย์เวลา ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป
ใช่ครับ และรายการของเรานะครับ ก็จะจัดความสุขจัดความสนุกให้กับทุกๆคน

ไหนๆวันนี้ก็มาเป็นเทปแรกแล้ว อ่า
เราจะมายืนหน้ากล้องแล้วก็บอกชื่อรายการแค่นี้มันธรรมดามาก
No no เพราะว่าเราคือ ใคร เราคือใคร

อย่านอกเรื่อง คุณในฐานะที่คุณเป็นสายเต้น อะ

ใช่ เราก็ต้องแบบต้องมีขึ้นมือสักนิดหนึ่ง

แล้วก็มี wave สักนิดนึงเพราะฉันเด็กยุคเก้าสิบ

เฮ้ย จัดจ้านเอาเอาคอด้วยไหมเอาคอ

จ้านย่านวิภา จัดจ้าน

ฉันเป็นตัวอย่าง อันนี้อาจจะแก่แล้ว
กระดูกอาจจะเตือนไป

ค่ะแล้วไงต่อแล้วไงต่

จัดจ้าน ย่าน วิภา แอนบะ แอนบะ จ้าน ย่าน วิภา แอนบะบะอะไรนะ

บักเข้าไปบักเข้าไป อะ เออ
เอาแบบจริงจัง Music จัดจ้าน
ญาณวิภา เป๊ะเวอร์ God amazing.

เอาเป็นว่าไหนๆวันนี้รายการเปิดตัวเป็นเทปแรกครับ
เราก็ต้องเลือกแขกรับเชิญที่แบบจัดจ้านเหมาะกับชื่อรายการเราสักนิดนึง

วันนี้เนี่ยแขกรับเชิญเราไม่ได้มาคนเดียว

เป็นเพื่อนรักสองคนที่เรียกได้ว่าเหมือนทั้งรัก เหมือนทั้งเกลียดยังไงก็ไม่รู้
เขาก็คือตีกันตลอดกัดกันตลอด

ไปพบกับแขกรับเชิญของเรา
คนแรกของรายการจัดจ้านย่านวิภา
พี่มดดำและพี่หนุ่มกัญชัยค่ะ

เต้นได้แต่มันเหมือนลูกชิ้นหมู เด้งอะเธอ เอา ไม่เป็นไร
ทำได้ ดูก่อนนะ เอาทำท่าสอนท่าก่อนเร็ว จัดจ้านแล้วก็ เวฟ ย่านจัดจ้าเดี๋ยว กัน จ้าน จัด จ้าน ใช่ หนุ่มออฟออฟแกดูแกดูมือหนุ่ม ฉัน ว่า ฉันว่าหนูอะออฟเอาได้ ดีด ดีดกว่า มือคุณอีกนะ ดีดกว่า มืออีกใช่ ใช่ไหม ใช่ ใช่ไหม
จากประสบการณ์ โดยตรง ของพวกเราที่เราเกิดมาปุ๊บแล้วเราเป็นเลยเนี่ย ปีนี้หนุ่มห้าสิบสองแล้วอีกกี่ใช่ ใช่ไหม

เป็นแขก คู่ แรกของ รายการ เลย เป็นแขกรับ เชิญวัน นี้ดีใจ มาก

เรานะคะ ถ้ารายการเรารอดหรือไม่รอดอยู่ที่พี่สองคน ใช่
ว้ายอย่าสิ รายการอาจจะรอดเพราะว่าแขกรับเชิญในเทปแรกก็ได้ เออ ดีมาก

รายการแบบว่า หลายๆรายการเอาง่ายๆ

เอาออกนอกตึกออกนอกบ้านอะออก ปกติทั้งนั้นเราก็จะเจอกันอยู่แค่นี้ อืม
แม่เอาอย่างนี้ แม่คือเลิกดีแม่คือคนที่สวยที่สุดแม่ต้องมานั่งตรงนี้

ใช่ค่ะ เพราะลูกสาวต้องนั่งตรงนี้เขายืน

ไม่เอางี้แล้วแล้วพี่พี่หนุ่มเล็งเห็นอะไรทำไมถึงหยิบเขาออกมา คือ
จริง ๆ แล้วเนี่ยพี่กับมดดำเนี่ยรู้จักกันมาก่อนหน้านั้นแล้ว
สมัยก่อนมดดำเขาชื่อว่าสุศิษดา

สุศิษ ดาเออ สุศิษดาพร ใช่ใช่ใช่เมื่อประมาณเกือบยี่สิบปีสิบห้า ปีสิบหกปีแล้วอีบ้า
ปีแล้วอะ แล้วเขาก็มาออกเออแล้วก็มา

ตอนตัวเขาผอมๆแบบอะไรอย่างเงี้ย เออรู้สึกจะมีรูปด้วยนะเดี๋ยว อะ
เดี๋ยวส่งมาให้ทางทีมงาน ตอนแรกก็ไม่รู้จักว่านี่

มาเจออีกทีตอนที่เขาไปรายการชั่วโมงพิศวงกับคุณป๋ องกพลโอ้โหนะ
แกทันกันหรือเปล่าอะไม่มีใครทันอะ

เขาก็ไปไปร่วมรายการแล้วก็บอกเขาบอกเขาไม่กลัวผี ครับ
ก็ไปล่าผีกันที่รู้สึกจะเป็นโรงแรมร้างแถวแถว หัวลำโพง

แล้วเขาก็ไม่กลัวเขาก็เดินขึ้นไปอย่างเงี้ยแต่ว่าคือไม่เคยเห็น กระเทยห้อยพระแบบเยอะขนาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะแค่ไหนพี่
โหแบบเยอะเป็นอย่างนี้เลย
ห้อยพระแบบเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็บอกเขาไม่กลัวผีอะไรเงี้ย
ก็ไปไปเดินอยู่ที่โรงแรมร้างอะไรเงี้ยก็ไปดู ครับ
จนกระทั่งแบบวันหนึ่งพี่มีเรื่องของรถมินิ
อ๋อหนูจำได้เรื่องนี้หนูก็จำได้พี่ เออพี่

อันนั้นที่หลังหลังรถมินิ

ถึงสาวโคโยตี้อยู่หลังเนี่ยอยู่หลังรถมิ นิ เออ
แล้วพอหลังจากนั้นก็ถึงเป็นเรื่องของโคโยตี้ อ่า

ตอนนั้นก็คือโทรไปบอกมดดำเล่นพี่เบาๆนะ
เออบอกกฤษด้วยเพราะตอนนั้นเขาทำแฉไง

ก็บอกเขาบอกว่าเออเบาๆนะแบบเออเรื่องเป็นอย่างนี้นะ
แบบอย่าอย่าแบบ อย่าไปใส่อะไรเยอะอย่าไปขยี้อะไรเยอะนะ อย่าไปขยี้

แล้วพอหลังจากนั้นก็ถึงจะมีเรื่องโคโยตี้
คือนางไปว่าโคโยตี้ที่พี่เคย

คือพี่ไปรู้จักโคโยตี้คนนี้

แล้วมดดำอะไปอำเขากับกับกริดน่ะ

เดี๋ยวก่อนกูนึกออกแล้ว โคโยตี้ที่คุณพูดถึงอะที่คุณบอกว่าหน้า อะไรอะไรอะไร

กูจำได้ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ จำได้แล้ว ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ เอาเห รอ ใคร ใคร อ๋อเหรอ เพื่อนสนิท แกเหรอ ไม่เรา รู้จักเรา รู้จักแต่ว่าไม่ ได้เป็นเพื่อนใคร นะ

เออ น้องยิ้มน้องยิ้ม
ใช่ คุย พูดชื่อ ด้วย อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า

นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพี่หนุ่มเด็กเธ
ทำไมโทรศัพท์มาบอกว่า ใช้คำว่าเด็ก ตาย ไม่ตีกัน

จะบอกว่าสองคนนี้ตีกันเป็นเอกลักษณ์
วันนี้รายการข่าวใส่ไข่ คนไม่ได้ดูเนื้อหารายการนะคะอืม
คือดูสองคนนี้ ตี กัน ดูเขา สองคนนี้ตีกัน ที่

บางทีมันยังไม่จบแล้วหนุ่มสารแหน่ถามขึ้นมาทำไม เขา เออ

ถ้าคุณเป็นพวกกูดีๆทำไมอยู่ดีไปแว้งกัดกูล่ะ
วันนี้มดดำจะกล่าวขอเข้ามาผม
โอ้ยหนุ่ม ขอโทษ คุณเป็นคนพูดเองว่าคุณจะขอโทษ

ปฏิบัติตัวให้ดีอย่าชั่วกว่านี้
วางไว้เป็นเป้าวางไว้เป็นเป้าเนี่ยแหละ

เนี่ยดูมาทั้งหมดอะใครด่าใครใช่ไหม

ขนาดเราเป็นคนดูเลยยังเหนื่อยเลยอะ
เป็นคนด่าเขาขนาดไม่เหนื่อยบ้างเหรอ

ต่อให้งานเท่าไหร่กี่หมื่นกี่แสนไม่รับเลย

ต้องจะจะต้องเอาพลังออกไปให้หมด
เพื่อไปตั้งสติว่าวันนี้หนุ่มจะมาเวลาไหน
พี่ถามแค่เนี้ยคนที่ต้องไปซ้อมมวยคือพี่ป่ะ
คือนางด่าพี่นางแบบนางด่าพี่ทุกวันน่ะ
แต่บางวันนะไม่ใช่ด่าแค่ในรายการอย่างเดียวนะ

เบรกสุดท้ายหลายคนถามเรื่องมดดำ
ยังอยู่ดีไหม ยังอยู่ดีแต่อยู่แบบหลบๆซ่อนๆ ชีวิตเขาเป็นอย่างไร
คุณพระดำแสดงตัวได้แล้วตอนนี้ทุกคนให้อภัยหมดแล้วนะครับ
คุณมดดำฮะ ให้กับคนที่เรารับได้

เห่า ที่ชาวนาเนี่ยกำลังอุ้มแล้วคุณก็แหวงกัดคนอื่นเขาเขากำลังช่วยอยู่
หนุ่มอย่าแอปห่วงผมทำงานที่คุ้มค่ากับค่าจ้างบ้าง
มดดำเป็นคนดีนะมดดำเป็นผู้ที่ไม่เคยยุ่งไม่เคยเรื่องยุ่งเรื่องของใครเลย
เขารักนะ ฮะแน ไม่ใช่คือ คำถามบางอ่ ย่างอะออฟ ทำไมเขาถึงอ้วน ทำไมเขาเขากินอะไรเข้าไปพี่หนุ่มกูไม่ได้เป็นผัวเขาหรือกูก็ไม่ได้เป็นเมียเขากูจะไปรู้ไหมว่าเขา อ้วนหรือผอม ไม่ใช่คือไม่คือสงสัยไงว่าอยากรู้ไงเพราะว่าเห็นเขา
น่าจะรู้จักคนคนนี้ดีอะไรเงี้ยก็เลยโทรไปถามว่าทำไมทำไมเขาถึงดูตัว
ใหญ่ขึ้น ทำไมก็ถึงอะไร อย่างเงี้ย อย่าง เมื่อกี้ในข้อความอะพี่มดขึ้นมาบอกว่าถ้าเจองูกับกรรชัยให้ตีกรรชัยก่อน มันขนาด จริง
นั้นเลยเหรอพี่ โอ้ หญิง เออ
ฉันบางทีนั่งนั่งทั้งรายการอะครึ่งชั่วโมงอะถ้าหนุ่มยังไม่ตื่นเนี่ย

คือหนุ่มไม่ตื่นคือหนุ่มหลับบนรถไง
หนุ่มตื่นมาเบรกหนึ่งหนุ่มก็จะไม่พร้อม
ทำให้ เขาตื่น ก่อน นี่เขา รักคุณ นะพี่ เขา รัก คุณ จะให้ตื่นอุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ เนี่ย พี่มดดูเป็น คนดีจัง เลย อะ เชื่อไหมเชื่อ ไหม เชื่อไหม

เคยเห็นใครตอแหลตอแหลตอแหล

มีเรื่องกับใครก็ได้ในวงการยกเว้นหนุ่มกรรชัยคืออะไรคะ ทำไมอะ ทำไม ใช่ ไอ้นี่ มัน

ยกเว้นหนุ่มกรรชัยคืออะไร คะ ทำไมอะ ทำไม ใช่ มาเฟี ไอ้ นี่มัน
กลัวนะเนี่ย ยังไงเล่าให้หนูฟัง ใครมีเรื่องกับพี่ ยังไงยังไงขยายความหน่อย
เพื่อนพี่ทำผลิตภัณฑ์อะไรเงี้ย เอ๊ะทำไมลูกสาวฉันก็บอกว่า เข้าราย อ่า
กับหนุ่มก่อนนะห้ามเข้ารายการที่หนุ่มทำพิธีกรว่ะ
คือเรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าผมอะทำรายการ ของผมใช่ไหม ค่ะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ไปขาย ลูกค้า
แล้วคนอื่นก็ติดต่อเข้ามา เออ อืม

ก็คือเจ้าที่ทางเพื่อนของมดดำคนนี้

สุดท้ายไม่ซื้อกูว่ะ คือ สุดท้ายไม่ซื้อกูว่ะพอไม่ซื้อเสร็จอ้าวแล้วไงอะคือไม่ซื้อเสร็จปุ๊บไอ้คนที่ผมไล่เขาออกไปแล้วที่ไม่ต้องซื้ออ้าว

คำพูดอะเราคุยกันไปแล้วเราพูดไปแล้ว

ถ้าอย่างนั้นเนี่ยไอ้สินค้าตัวเนี้ย

แล้วอย่าล้มนะกูเหยียบเลยนะ

มันก็ต้องมันก็ต้องยึดถือคำพูดถูกป่ะแล้ว ใช่
เราก็เสียสิทธิ์ไปหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็มาเคลียร์

โอเคก็ไม่มีอะไรก็ตอนหลัง ก็จบ จบ
แต่เนี่ยเขารู้เรื่องไงเพราะเขาอยู่ทั้งสองมุม

หนุ่มหนุ่มจะไม่พูดกับหนุ่มแล้วนะโอล่ะสักพักเขาโอนสักอะแสนหนึ่ง

เขาถามคุณหมายถึงว่าเคยเจอแบบผมไหม

ใครจะไปกล้ากับนางอะ เออ

ก็จริงๆอย่างพี่มดนะให้ฉายาว่าหนุ่มมาเฟีย
แต่พี่หนุ่มเองก็มีฉายาให้พี่มดนะ
มดดำรู้โลกรู้
ใช่ฉันเว้ย กรรชัยเว้ย ใคร อ๊อฟทุกเรื่องคือทุกเรื่องยัน
แบบว่าติดโควิดก่อนโควิดมีอะไรคุณกัญชัยพูดว่ายังไงรู้ไหมพี่หนุ่มถามจริงๆเหอะ อย่างหนูเนี่ย

ก็จะดูข่าวทุกอย่างก็มาเล่าแต่อย่างเขาเนี่ยตรงจุดเกิดเหตุมากคือโทรจิกอะ โทรจิก ต้นตอข่าวอะ อืม ก็คือ ถ้าใครแบบมีมีมีสายรายงานว่าดาราคนนี้ปุ๊บพี่หนุ่มโทรเลย เขาโทรเลยเหรอยอดนะ เออ คืออย่างนี้ คือพี่อะพอดีพี่มาทำงานตรงสายข่าว เพราะฉะนั้นในการที่จะนำเสนอข่าว ค่ะ ค่ะ
อะไรออกไปอย่างเงี้ยมันก็มีความจำเป็นที่จะ
ต้องข้อมูลมันต้องชัด คือ พี่อะจะไม่ดูจาก อ่า
หนังสือพิมพ์ พี่จะไม่ดูจากสติงเกอร์ที่ส่งข่าว อืม
เข้ามา เออพี่พี่ขอคุยกับตัวแหล่งข่าวเอง เพื่อ อืม อื
เพื่อว่าเวลาที่เราถ่ายทอดออกไปเนี่ยความชัดเจนมันจะได้มี แล้วเวลา คนอื่นมาด่าเฮ้ยมันไม่ใช่ พี่ได้ตอบได้ว่าไม่ใช่ได้ไง อืม
ในเมื่อต้นตอของข่าวอะ เขา เป็นแบบ นี้ เขาบอกแบบ นี้ เขาพูดมาแบบ นี้
ก็เลยก็เลยมีความจำเป็นที่แบบบางทีเราจะนำเสนอข่าวเรื่องอะไรนะ

ก็จะบอกว่าฉายามดดำรู้โลกรู้ มันไม่ได้มาแค่เปล่าๆ

เนี่ย จริง มันไม่ใช่แค่คนในวงการที่จะ เมาส์กันว่ามด่ ดำรู้โลกรู้ไม่ใช่นะจ๊ะ ใช
ไปถึงคนทางบ้านจาก เพจ ใต้เตียงดารา ที่มีตัว ย่อ

พี่หนุ่มไม่กล้าพูด ก็บอกมดดำสิ

ใช่ปะ ด้วยความที่เอาง่ายๆนะ character พี่หนุ่ม
เป็นคนพูดอะไรแล้วเหมือนไม่ได้นินทาไง
ใช่เหมือนเหล้าอะเหมือนเหล้า ใช่เหมือนเหล้า คุณกำลัง

ถามทีมงานนี่ เขาน่า เชื่อถือเหอะเอาจริงๆ อะ เออ จริง เนี่ยทีมงานที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย แกถามทุกคน ร่วมกันมากี่รายการแล้วเนี่ย อะ ยังไงยังไงยังไงยังไงอ่า อะคุณเห็น
คุณเห็นด้วยไหมว่ามดดำรู้โลกรู้

เห็นด้วยเนี่ยทุกคนพยักหน้าหมดเลยพี่ เออ นะ

ใต้ดารา หนักกว่า คือ
คือเตียงเนี่ยยังมีฟูกกั้นแต่เนี่ยอยู่ใต้ดาราเลย

คือตั้งแต่ตั้งแต่ทำงานด้วยกันมาเนี่ย
เวลาแบบโดนจิกกันไปจิกกันมาเคยมีโกรธกันบ้าง

เขาบอกพี่หนุ่มอะขี้งอน ไม่มีนะไม่ไม่ไม่นะ คือ ยกเว้นบางอย่าง งอน
เท่านั้นเองก็จะก็จะบอกนางอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็โทรเคลียร์ก็จบเย็นจบรายการสมมติมีอะไรไม่พอใจก็โทรหากันเลยเนาะ เออ ก็ก็ มันก็รู้เน อะมันก็มันก็รู้กัน อะก็ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราไม่พอใจอะ ก็จะสัมผัสได้ กันเองนะถ้า เกิดขึ้นระหว่างการทำงานอะคนนึงจะนิ่งๆหรือว่าอีกคนนึงจะรับรู้ได้เลยไหม

หรือผมทำอะไรไม่ถูกใจเขาก็จะนิ่ง เออเขาจะนิ่ง เออ

นิ่งเนาะ เอออยากเห็นพี่มดนิ่งมี
เวลาโกรธเป็นยังไงอะคะ ถ้ากับ
ถ้าโกรธพี่นะเขาจะนิ่งๆแต่ถ้าโกรธคนอื่นเขาจะด่า
อ๋อตอนนั้นที่เขาด่าพี่นี่คือเขาไม่ได้โกรธ
พี่จะบอกว่าเอ่อพี่เคยมีเรื่องทะเลาะกับมดดำทีหนึ่ง คือ ฮะ
แล้วนางคือเราสองคนไม่ได้คุยกันเลย
คือตอนนั้นไปทำรายการรายการหนึ่ง เราทำด้วยกันสองคน ฮะ
เสร็จปุ๊บปรากฏว่าอยู่ดีๆเขาไปโดนคนอื่นปั่นมา
ฝันว่าพี่ไปเที่ยวบอกบอกว่า ไม่อยากให้มดดำทำรายการนั้น
แล้ว นี่ก็หูเบาแล้วก็อ๋ อ
แล้วยายเนี่ยก็ไปเชื่อเขา ไปเชื่อเขา
แล้วก็โทรมาหนุ่มฉันรู้แล้วว่าใครที่มันชอบแทงหลังฉัน เออใครเหรอมดดำก็เธอไง
ไม่รับ พี่เริ่มโทรไปถามคนนู้นคนนี้บอกอ๋อเนี่ยคือคนนี้เขามาบอกมดดำว่าเออไม่รับเลย

เอาพิธีกรคนอื่นมาทำแล้วก็เอามดดำออก เออแล้วก็ไปบอกว่า บอกว่าพี่หนุ่มอะเป็นคนบอกไม่อยากทำกับมดดำ หลังจาก ครับ พี่หนุ่มเอ้า

พี่มีแต่แบบเวลาใครผมอยากทำกับมดดำครับอยากทำกับมดดำครับอยากทำกับมดดำ
คือเพราะมันมันสนิทกันไงแล้วมันมันรู้ใจกันมันสนุก อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันสนุก ด้วยแหละเอาว่า อืม
แล้วอยู่ดีวันหนึ่งจะบอกว่าไม่อยากทำกับมดดำมันคงไม่เป็นไปไม่ได้

ถึงได้บอกไงไม่หรอกพี่ถึงได้บอกไงว่า มดดำอะเป็นคนเหมือนขวานผ่าซาก
อะไรที่แบบควรจะเชื่อก็ไม่เชื่ออะไร ที่ไม่ควรจะเชื่อก็ เชื่อ ไม่ควรเชื่อเชื่อ

จริงแต่จะบอกว่าเห็นทั้งคู่มานานนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ทั้งคู่ไม่เคยเปลี่ยนเลยคือ อืมค่ะ
เวลาทำอะไรเขาทั้งคู่ไม่ได้เลย จริงๆนะไม่ได้เลย
ดูดีกว่าอายุที่ที่เราเป็นไง
แต่พี่หนุ่มอะชัดเจนเนาะ อ๋อไม่ไม่นะมดดำ ไม่พี่หนุ่ม

นี่คือไปตรวจสุขภาพไปตรวจปุ๊บว่า
แล้วมันจะบอกหมดเลยว่าตอนนี้คุณเสี่ยงเป็นโรคอะไรบ้างเว้ย มันจะพัฒนาจากแบบว่าใช่ ไม่ไม่ไม่คุณไม่ตายเพราะโรค

วางหูเดี๋ยวนี้ แล้วประเด็นคือพี่

แล้วก็ไม่เข้าใจเว้ยคือสิบครั้งเรียกเด็กอะนางโทรมาห้าถึงหก

ก็คือเหมือนมดดำบอกเขาเขาบอก

ไม่หรอกคือพี่ดูแลตัวเองพอสมควร อืม

จะแบบคือ ไม่ไม่กินที่มันแบบว่าจุกจิกเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ย อืม

แต่นี่เขาออกกำลังกายบ่อยมากอะไรเงี้ย จริงปะเนี่ยพี่มด ออกมันต้องออกทุกวันวิ่ง มีผัวเป็นนักมวยไง ตอนนี้เหรอตอนนี้เหรอ เขาชอบแบบนี้ ชอบ ชอบเป็นนักมวยเอาเอานวมตีท้องป๊อกป๊อกป๊อก หลังก็แบบเก่งท้องแล้ว คือแบบแล้วดูหน้าดิไม่ใช่ ล่าสุดยังไง
ทำแบบหนักนะเว้ยอย่างเงี้ยแบบ เอ้า มันมันผิดตรงไหนมันคือเรื่องจริง แบบดูดิออฟดู

คือเมื่อก่อนหนุ่มจะชอบดูผู้หญิงเว้ย

พี่ชอบดูผู้หญิงอะ
หลีผู้ชายคนนี้คนนั้นว่าออฟ ก็มันเท่ไง คือมันเป็นแบบเอ้ยโหเออดูดูเท่ดูอะไรอย่างเงี้ย

อะไรคุณมองอะไร มองอะไรไม่รู้อะไร ไม่รู้อะ สงสัยใช่

เนี่ยผมนั่งอย่างนี้ก็ไม่ได้นั่งอย่างนี้ผมก็ต้องเนี่ย
นั่งอย่างนี้ผมก็จะเปลี่ยนละอะเขาก็นั่งผมก็จะเปลี่ยน
ผมติดนั่งอย่างเงี้ยพี่ติดได้อย่างเงี้ย หญิงเดียวไงเอาจริงๆนะฉันก็มั่นใจว่าหนุ่มเป็นเกย์ยากเพราะมีอยู่วันที่ฉัน
เลิกรับงานอีเวนต์ทั้งหมดอะ ฉันกล้าพูดแล้วก็ยืนยันคือแบบไม่ได้ อืม ค่ะ
รับอีเวนต์มาเป็นสิบสิบปีอะ เพราะหนุ่มกรรชัยคนเดียวเลยเว้ย อ่า ทำไมอะ เรื่องราว
ของมดดำและหนุ่มยังไม่จบง่ายๆ รอติดตามต่อตอนหน้านะคะ

ช่วงหน้าพบกับ challenge สุดจัดจ้าน

มันแน่นอน ใจเต้นรำกลางแสงไฟมีหมู่
เพราะพวกเรา จัดจานยานวิภา จัดจานยานวิภา ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ

ว้าว ซึ่งวันนี้เดี๋ยวก่อนนะ
Challenge ค่ะ Challenge พี่โอ๊ตปราโมทเดี๋ยวก่อนเอาซองมาทำไมจะ

ค่ะ ไม่ใช่ พูดสายไมค์ตัวเองก็มี ขอให้พิธีกรไม่ใช่

หลายปีแล้วล่ะ โอเค วงการบันเทิงอะเนาะ

ให้เลือกกันเองเลยค่ะว่าใครจะเป็นใคร

ฉันรู้ตัวตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่มีชื่อ แล้ว ว่า

นะคะก็รู้สึกดีใจมาก ๆ ที่ทาทาได้มาที่รายการจัดจ้านย่านวิภานะคะ ได้ไหมได้ ไหม ทาทาดีใจ มาก อะเราอะเราได้เราได้เรา ได้เรา ได้งั้นมึงไป
ทุกคนเลยไหมหรือ ไง ได้ เอายังไง พี่จีน่าก็ดีใจมาก เอานี่จะสรุป

เป็นพี่ทีนา โอเคดิฉันเป็นมาชาวัฒนพานิช อ่าพี่มาชา
เป็นพี่ตินา เป็นพี่ ชาให้ พิชนาและ พิชา โอเค และ มาชา
ดี ก็ต้องให้สาวน้อยมหัศจรรย์ ก่อน จ้ะ ฉัน ซะก่อน เลย เนี่ยอีกแล้วว่า

อะ โอเค อันนี้คือไม่เตรียมพี่เล่นเพลงอะไรได้ของพี่ทาน

ไม่

ไม่ ไม่มีการซ้อม ไม่เราไม่เคยซ้อม นี่มัน

เพียงแค่มองในตาก็รู้ว่าเราชอบกัน
เราสองคนต้องเก็บมันไว้
ในเมื่อความเป็นจริง ก็รู้กันในหัวใจ
เรายังเป็นได้แค่เพียงเพื่อนกัน
แม้ใจเราจริงจังเท่าไร
ไม่มีใครเต็มใจให้รักกัน
คงยังไม่ถึงเวลาของเรา
อดทนเก็บความในใจ แล้วรอแค่วันเวลา
ให้มันหมุนช้าๆแล้วเดินไปกับมัน
ต้องอดทนเก็บความในใจ
แล้วเรียนรู้กันและกัน
หากว่าเรามีความมั่นใจ
หากว่าเรามีความรักแท้ในใจ
พรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกัน
ขอบคุณค่ะ
อะพาพูดอะไรสักเล็กน้อยกับ

พูดอะไรสักนิด วันนี้ก็ดีใจมาก ๆ เลยที่
อะ ได้มีโอกาสมาเจอกับน้องๆทั้งสองคน

พี่สินี่เป็นพิจินา นี่เป็น พิจินา อ้าว

โอเคนะคะ โอเคนะคะ โอเค

เอ้ยมีใครชม มีใครชมหรือยังเราชมตัวเองด้วยอะปรบมือให้นางหน่อยอะ เกรซเป็นพี่ชา อ่า แต่ทีเนี้ยพี่ชาก็ต้องการแดนเซอร์เหมือนกันเพราะว่าเพลงพี่ชามันก็จะต้องเลื้อยนิด
เพลงจริงของพี่ชาเนี่ยมีแดนเซอร์
ลงไปเลื้อยข้างหน้าเลย เอาได้สิ ได้
รักเว้อออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจ
ถ้าเธอดึงดูดขนาดนี
ยิ่งได้ใกล้เธอคนดี
ยิ่งมีใจเธอมาทุกวัน
รักเธอแล้วใจมีเสียงเพลงให้
ใจคลื่นเพลงบรรเลงลงไป
ปลุกฉันขึ้นมาใหม่
หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่า
เหมือนใจเต้นรำ
กลางแสงไฟที่มั
ไม่พอของเรา จากนี้แค่มีเรา
ทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา
มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ
เอาล่ะ ชารู้สึกว่าแดนเซอร์ของชา

แดนเซอร์ชาติจัดจ้านสมชื่อรายการจัดจ้านย่านวิภามาก
เฮ้ยโทษโทษ

แต่ถ้าทำมากกว่านี้คือเราเป็นบ้าได้เลยนะ
เดี๋ยวจะก็เป็นช่วงของทีนาบ้างนะคะ

ให้ พี่เขาท้อง เขาก่อนเหรอชีน่าชีน่า ชีน่า
ชีนายังไม่ได้ชีนาชีนาต้องฟังใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ

๑๐กว่านาทีไม่มีความใหม่

พูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า
ย้ำว่าเธอน่ะยังรักกันอยู่
พูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า
ฉันไม่ได้ฟังที่อยากจะฟังมาตั้งนาน
พูดอีกที พูดอีก ทีพูดอีก ทีได้หรือเปล่า ย้ำว่าเธอน่ะยังรักกันอยู่ ไป ไป ไป อ้าว เป็นไง ต้องเหมือนเวลาที่พี่ดีน่าเต้น

พิจารณาสภาพอย่างนี้นะคะ พูดตรงนี้ ใครไหวไปก่อนเลยค่ะ
เอาเป็นว่าเราทุกคนทำได้ดี

ฉันรู้เลยว่าคนดูทางบ้านที่กำลังดูอยู่
เขาถึงขั้น แบบ เฮ้ย อยากซื้อคอนเสิร์ตนะ ใช่

ที่ Facebook ไทยรัฐทีวีค่ะ

ที่จะทำทุกอย่างทุกทาง

นะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ

แต่ว่า พบกันใหม่ทุกๆวันอาทิตย์นะคะ อ่า
โมงเย็นค่ะ ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
กับรายการ จัดจ้านย่านวิภา

เขายังไม่ได้จับเขาลงเองนะรักมากนะ รักมากสมมติไม่แต่ง

คือเราเหมือนกับเราดูหนังโรแมนติกนะ

เราจะเห็นถุงน่องถอดใช่ไหมครับอะไรเออ
เดินไปเสร็จปุ๊บจะเข้าห้อง

บ้านสร้างให้พ่อหลายร้อยล้านนะ

แจ๊คให้เขาโอนเงินให้เราหน่อย สร้างบ้าน ให้ พ่อร้อยกว่าหลัง มี ไอ้ แจ็ค อีชั่วไอ้แจ็คอีชั่ว

เหรอ มีเรื่องเมาส์คุณหนุ่มกรรชัยด้วยเพราะมดดำโดนไปแล้วคุณหนุ่มกรรชัยก็ต้องโดน

ชอบหมอนวดอะไรอย่างเงี้ย จัดจานยานวิ